คุณผู้ชมครับเรามาดูการประชุมคณะรัฐมนตรี
วันนี้แน่นอนนะครับเร่งหามาตรการรับมือเรื่องของโควิด สิบเก้า

ก็เป็นประเด็นที่ตอนนี้ถูกจับตามองอยู่
ว่าคนไทยที่อาจจะลักลอบไปทำงาน
หรือว่าเป็นแรงงานผิดกฎหมายที่เข้าไปทำงานที่เกาหลีใต้
อยากเดินทางกลับมาประเทศไทย
ข้อมูลมีตั้ง ห้าพัน คน
และพื้นที่เกาหลีใต้เป็นพื้นที่เสี่ยงนะฮะ
ดังนั้นการกลับเข้ามาของคนไทยที่อยู่ที่เกาหลีใต้เนี่ย

โดยเรื่องนี้นายอนุทินชาญวิรากูลบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ได้เปิดเผยถึงกรณีที่มีแรงงานไทยผิดกฎหมายจากเกาหลีใต้

เพื่อหนีการประบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
บอกว่าจะมีการพูดคุยเรื่องนี้กันในที่ประชุมคอรมอลวันนี้แหละครับ
แต่ที่สำคัญคือจะมีการกักตัวที่เกาหลีใต้
หรือว่าจะเป็นที่ประเทศไทยนั้นต้องมีการหาบรือกัน
ซึ่งมองว่าคือทั้งสองประเทศต้องช่วยกันในการหามาตรการนะครับ
ส่วนนายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
บอกว่าขณะนี้ได้พูดคุยกันในเบื้องต้นแล้ว

มีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก คนในเมืองแทกู
และอีกสามร้อยคนอยู่รอบเมือง
ส่วนจะสามารถเดินทางกลับมาประเทศไทยได้หรือไม่นั้น
เป็นเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข
จะต้องพิจารณาในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนนะฮะ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ยอมรับว่าไทยเนี่ยไม่มีกฎหมายที่จะไปควบคุม ไม่ให้คนไทยเดินทางกลับประเทศ แต่กลับมาแล้ว
จะต้องทำยังไงจะต้องกักตัวเองอยู่ในบ้านสิบสี่วัน
อันนี้เป็นคำตอบที่พลเอกประวิทย์ตอบมานะครับ
ล่าสุดมีข้อมูลเรื่องของการเดินทางกลับมา

ถูกต้องค่ะคือมันมีรายงานข่าว

เมื่อวานนี้เนี่ยมีชาวไทยเดินทางกลับมาจากเมืองแทกู
ที่เกาหลีใต้ที่เรียกว่าผีน้อยมาเจ็ดคนค่ะ
เจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ
เขาก็ต้องตรวจตรวจอุณหภูมิก่อน
จากเจ็ดคนเนี่ยนะมีสองคนที่มีไข้
ทีนี้ก็เลยต้องเอาสองคนนี้ให้ไปตรวจคัดกรองต่อ
ว่าเอ๊ะติดโรคโควิด สิบเก้า ไหม อันนี้สองคนที่มีไข้นะคะ
ส่วนอีกห้าคนพอตรวจแล้วไม่มีไข้
เจ้าหน้าที่ก็ขอให้กรอกแบบฟอร์ม
เป็นรายละเอียดพวกชื่อที่อยู่ที่ติดต่อได้
หลังจากนั้นก็อนุญาตให้ผ่านขั้นตอน
ตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็กลับบ้านได้
แต่หลังจากนี้เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข

จะต้องเฝ้าติดตามดูพฤติกรรมของทั้งห้าคนนี้อีกสิบสี่วันนะ
ให้มั่นใจก่อนว่าไม่มีอาการผิดปกติใช่ไหม
เพราะอย่างที่บอกค่ะโรคนี้มันไม่ได้แสดงอาการทันที
จะมีระยะฟักตัวประมาณสิบสี่วัน
นี่กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะที่ทำให้สังคมก็กังวลใจ
กับการกลับมาของคนไทยในเกาหลีใต้นะครับ

คือที่อนุญาตให้คนไทยที่แบบเป็นแรงงานผิดกฎหมายกลับไทยได้ตอนนี้
ทำให้ผีน้อยทั้งหลายตัดสินใจว่าเอาช่วงนี้แหละกลับบ้าน

สองอยู่ที่นั่นมันก็ไม่มีงานให้ทำ
ใช่นะครับเพราะเขาประสบปัญหาเรื่องของโควิดและเศรษฐกิจนะฮะ

คุณผู้ชมครับสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
แน่นอนว่าที่ธรรมเนียบมีมาตรการในการป้องกัน

ทุกคนโดนตรวจวัดอุณหภูมิกันหมดนะฮะ

แต่ว่าล่าสุดมีเรื่องการประชุมคอรมอล
คลอดมาตรการเร่งด่วนป้องกันโควิด สิบเก้า มาบางส่วน

คือให้ส่วนราชการระงับการดูงานฝึกอบรมในประเทศระบาด

เจ้าหน้าที่ที่เดินทางกลับจากการไปดูงาน
ต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันไม่ถือว่าเป็นวันลา

จัดให้มีศูนย์ข้อมูลการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เป็นการรับเรื่องและให้ข้อมูลด้านสาธารณสุขแก่ประชาชน

แล้วก็แบ่งงานให้กระทรวงต่างอย่างกระทรวงพาณิชย

ร่วมกันพิจารณาเรื่องของสินค้าหน้ากากเจลฆ่าเชื้อ
ไม่ให้ขาดแคลนกระจายเพียงพอโดยเฉพาะในสถานพยาบาล
ขอความร่วมมือภาคเอกชนเลื่อนการจัดกิจกรรม

กระทรวงคมนาคมมหาทัยให้คัดกรองผู้โดยสารที่เดินทางมา
ไม่ว่าจะเป็นระบบขนส่งสาธารณะไหนก็ตาม
และกระทรวงพาณิชย์ต้องป้องกันการกักตุลและการควบคุมราคา
ของผลิตภัณฑ์อย่างหน้ากากอนามัยเจลล้างมืออะไรแบบนี้
เข้มงวดอันนี้ส่วนหนึ่งของการคลอดมาตรการออกมา

ใครกักตุลหรือว่าขายโก่งราคาโทษจำคุกเจ็ดปีปรับไม่เกินแสนสี่
เพราะคุณผู้ชมยังส่งมาอยู่เลยว่านี่ธัญบุรีคลองหก หน้ากากอนามัยไม่มีขายนะฮะ
ส่วนคณะกรรมการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือว่าสปสชเขาจะเสนอของงบกลาง สามพันห้าร้อย ล้านบาท
เพื่อมาเป็นค่ารักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
และใช้ในการจัดซื้อเวชพันธุ์รวมถึงรับมือกับการประบาดของโรค
กระทรวงมหาทัยก็ของงบ สองร้อยห้าสิบ บาท
ไปซื้อวัตถุดิบในท้องถิ่นผลิตหน้ากากอนามัยใช้เองในช่วงขาดแคลนนะฮะ

ล้านบาทที่เขาของงบกัน
แล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวชงมาตรการช่วยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
บอกว่าตอนนี้ไทยช่วยไทยไทยเที่ยวไทยได้อยู่
สำหรับสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ของไทยในวันนี้
กระทรวงสาธารณสุขระบุว่ายังไม่พบผู้ป่วยยืนยันเพิ่มเติม
ก็แน่นอนสถิติยังคงเดิมนะครับคือมีผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ย
รายกลับบ้านได้แล้ว สามสิบเอ็ด รายเสียชีวิตไป หนึ่ง ราย

รวมยอดสะสมผู้ติดเชื้อในบ้านเราคือ สี่สิบสาม เอ่อ สี่สิบสาม รายนะครับ
ส่วนสถานการณ์ผู้ป่วยที่มีอาการร่วมกับวรรณโรคนั้น
ซึ่งเป็นผู้สูงอายุนะที่กำลังรักษาตัวอยู่นะฮะ
ขณะนี้ผู้ป่วยคนนี้นะฮะยังมีอาการในภาพรวม
ซึ่งถือว่าทรงตัวและผลเลือดไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว
แต่ยังต้องรักษาอาการวรรณโรคอยู่นะครับ
นี่คือสถานการณ์ทั้งหมดในบ้านเรานะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ไปดูสถานการณ์ที่ต่างประเทศทั่วโลกกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางทรัมป์ผู้นำของสหรัฐ
ก็เรียกบริษัทยาเป็นสิบแห่งเลยมาคุยถึงเรื่องการพัฒนาวัคซีน

อิตาลีตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบสองศพ
เมื่อวานนี้จำได้รายงานอยู่ที่ สามสิบสี่ ศพ
แล้วยอดผู้ติดเชื้อก็พุ่งทะลุกว่า สองพันสามสิบหก ราย
แต่ที่น่าตกใจค่ะเพราะว่าในจำนวนผู้ที่ติดเชื้อ
คนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณผู้ชม
ปรากฏว่ามากกว่าครึ่งไม่แสดงอาการป่วยอะไรเลยค่ะ
คือหมายความว่าไม่มีไข้ไม่ได้ไอไม่ได้ตัวร้อนไม่ได้ท้องเสีย
แล้วในจำนวนนี้ก็ยังมีทั้งตำรวจเอ่ย
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงในกรุงโรมที่เป็นผู้ป่วยด้วยนะคะ
ส่วนที่เกาหลีใต้ค่ะยอดผู้ติดเชื้อก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ตอนนี้อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสิบสอง รายแล้ว
อดผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นเป็นสามสิบสี่ศพ
ทำให้เกาหลีใต้ยังเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดในโลก

จะเกี่ยวข้องกับโบสถ์ลัทธิชินชอนจี
ซึ่งทำให้ผู้นับถือร่วมทำพิธีกรรมใกล้ชิดกัน
จึงทำให้คนที่นับถือร่วมทำพิธีกรรมใกล้ชิดกันเนี่ย

และภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือนายลีมันฮีเป็นเจ้าลัทธิค่ะ ครับ
ออกมาคุกเข่าขอโทษต่อสาธารณะแบบนี้
แล้วก็ย้ำด้วยว่าที่ผ่านมาป้องกันให้ดีที่สุดแล้ว

ส่วนรัฐบาลท้องถิ่นของกรุงโซก็จี้ให้อายการ
ตั้งข้อหาฆาตกรรมกับทางเจ้าของลัทธิด้วยนะคะ ครับ
ขณะที่ทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ
เรียกประชุมด่วนคณะรัฐมนตรีและผู้บริหารบริษัทยา
กว่าสิบแห่งหาบรือในสามประเด็นหลัก
ก็คือการหาแนวทางที่จะเร่งพัฒนาวัคซีนนะครับ
หาวิธีการรักษาให้ได้ผลเร็วที่สุด
รวมทั้งปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในขั้นตอนการผลิตยานะครับ
ปัจจุบันศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยเนบราสก้านะฮะ

มารักษาชาวอเมริกันที่ติดโรคโควิด สิบเก้า
จากบนเรือสำรานในระหว่างที่กำลังเร่งพัฒนาวัคซีน
แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขยังคงย้ำว่า
ต้องใช้เวลาในการพัฒนาวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งปี
หรือ หนึ่ง ปีครึ่งเลยนะครับ
โดยการประชุมครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่สหรัฐ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก สี่ คนในรัฐวอชิงตัน
ทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตทั้งประเทศคือในสหรัฐอเมริกานะ

ใช่ค่ะทีนี้ดูยอดทั่วโลกหน่อยละกันค่ะ
ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อเกือบแสนแล้วนะคะ
รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตทั่วโลกอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบแปด ศพค่ะ